แก๊งยาฆ่ากันเองตำรวจคาดว่าน่าจะหักหลังกันเอง

จนก่อเหตุยิงกันเสียชีวิตไปสองรายนะครับ

เจ้าหน้าที่ก็รุดเข้าไปตรวจสอบนะครับ
อันนี้เป็นภาพเป็นคลิปที่ตำรวจถ่ายไว้
ตอนที่เข้าไปตรวจสอบจุดพบศพนะครับ
โดยตำรวจสพโคกโพชัยจังหวัดขอนแก่น

พื้นที่บ้านโคกที่ตำบลบ้านโคก
อำเภอโคกโพชัยจังหวัดขอนแก่นนะครับ

แต่ก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลโคกโพชัยอีกหนึ่งรายนะครับ
ส่วนมือปืนหลบหนีไปหลังก่อเหตุ
ทีนี้ครับตำรวจก็รุดมาที่เกิดเหตุเลยนะครับ
แล้วก็นี่ถ่ายคลิปถ่ายอะไรไว้เป็นหลักฐาน
ตอนที่เจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ที่เกิดเหตุจุดนี้พบศพคนตายรายแรกนะครับ
เป็นชายก็คือนายก่อเกียรติชนะศรีอายุแค่สิบแปดปีเท่านั้นเองนะครับ
เป็นชาวตำบลทรัพย์สมบูรณ์นะครับที่อำเภอโคกโพชัยนี่แหละฮะ
จ่อยิงที่ศีรษะเสียชีวิตคาที่
ส่วนรายที่สองไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะครับ
ก็คือนายธีรยุทธ์ฝ่ายทีอายุยี่สิบสามปี
ก็เป็นชาวตำบลทรัพย์สมบูรณ์อำเภอโคกโพชัยเหมือนกัน
สภาพศพถูกยิงที่กลางหน้าผากนะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกชะลิดมรกฏศรีวันภูมิกับการสพโคกโพชัย
ก็เปิดเผยภายหลังการตรวจที่เกิดเหตุ
บอกว่าจากการตรวจสอบในเบื้องต้น
แล้วก็สอบสวนพยานที่เห็นเหตุการณ์
ทราบว่ามือปืนที่หลบหนีไปนั้นนะครับ
น่าจะรู้จักกับคนตายทั้งสอง

คือทั้งสามคนเหมือนนัดกันมาคุยกัน
มาคุยกันตรงจุดเกิดเหตุเนี่ยนะครับ
ไม่นานก็มีเสียงปืนดังขึ้น
แล้วก็มีคนล้มลงตายคาที่รายแรก

ไล่จนทันแล้วก็ยิงทันที
จากนั้นมือปืนก็หลบหนีไปนะครับ

ทางด้านภูมิกับสพโคกโพชัยก็สันนิษฐาน

จากการหักหลังกันของกลุ่มขบวนการค้ายาเสพติด
ถึงจะได้ทำการสืบสวนหาตัวมือปืนมาสอบสวน และดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ ส่วนศพผู้เสียชีวิตก็แพทย์ได้ทำการชันสูตรศพ แล้วก็จะมอบศพให้กับญาตินำไปบำเพ็ญกุศลตามประเพณีนะครับ ทีนี้ฮะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ
ทางด้านของผู้การจังหวัดนะคุณนะผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่น
พลตำรวจตรีพุทธิพงศ์มุสิกูลนะครับ
ก็ลงพื้นที่ด้วยตัวเองเลยพร้อมกับภูมิกับการสพโคกโพชัยนะฮะ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนอีกหลายนายเข้าตรวจสอบบริเวณที่เกิดเหตุนะครับ
ก็คือจุดนี้ใต้ถุนบ้านเล็กที่ สองร้อยหกสิบหก บ้านโคกหมู่แปด
ซึ่งเป็นบ้านสองชั้นครึ่งปูนครึ่งไม้เจ้าของบ้านไม่อยู่
ทราบจากเพื่อนบ้านบอกว่าเจ้าของบ้านไปทำงานในเมืองขอนแก่น
นานถึงจะกลับมาที่บ้านแห่งนี้นะครับ
เป็นจุดที่มือปืนยิงนายก่อเกียรติ
ชนะศรีอายุสิบแปดปีเข้าที่กลางหน้าผากหนึ่งนัด

ตายคาที่บริเวณใต้ถุนบ้าน

ตำรวจก็สามารถเก็บปลอกกระสุนขนาดเก้ามมได้สามปลอก

ทีนี้ครับก็ไปตรวจอีกจุดหนึ่ง
จุดที่พบคนเจ็บแล้วก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล

สวนหลังบ้านเล็กที่ แปดสิบเก้า หมู่ แปด
ก็ไปพบปลอกกระสุนขนาด เก้า มม อีกจำนวน สอง ปลอกครับ
โดยผู้การจังหวัดนะฮะก็เปิดเผย

ขี่รถจักรยานยนต์มาหามือปืนในจุดนัดหมายตรงนี้

จากนั้นไม่นานก็มีเสียงปืนดังขึ้นหลายนัด
ขณะนี้ตำรวจทราบเบาะแสของมือปืนแล้วนะครับ
เป็นชายอายุประมาณยี่สิบสามปี
มีประวัติเกี่ยวกับการลักทรัพย์แล้วก็เสพยาเสพติดเสพกัญชา
หลังก่อเหตุมือปืนได้ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป

สาเหตุการฆ่านั้นก็ตั้งไว้สามประเด็น
ก็คือฆ่าเพราะขัดแย้งจากกรณีการค้ายาเสพติด

และประเด็นที่สามก็คือปัญหาทะเลาะวิวาสตามภาษาวัยรุ่น
ซึ่งขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ระหว่างการสืบสวน

รวมถึงการตรวจสอบกล้องวงจรปิดในบริเวณใกล้จุดเกิดเหตุ
เพื่อเป็นหลักฐานในการจับกลุ่มมือปืนรายดังกล่าวแล้ว
อันนี้ผู้การจังหวัดลงพื้นที่เองเลยนะฮะ